คุณผู้ชมครับตำรวจจับในแจ็คได้แล้วนะแจ็คที่

ไอ้แจ๊คด้วยแล้วมีแม่แจ๊คด้วย
ก็เลยตะโกนด่าลามไปถึงแม่แจ็คด้วย

ไปซะนะหลังจากไปยิงนายบุญชอบพวงจำปาอายุห้าสิบสามปี
เป็นประหลัดอาวุโสอำเภอกันธรารมเสียชีวิตตำรวจต้องกันตัวแม่ออกไปกันตัวกันไป
กันไปตำรวจบอกนี่นะครับให้ทีมงานบอกกันออกไปกันออกไปซึ่งแม่ของผู้ต้องหาก็ยังตะโกนด่า
ไล่หลังลูกชายตลอดเวลา อันนี้แหละฮะนี่ฮะดูสายตาท่านท่านโกรธลูกเหมือนกัน เนี่ยคุณแม่ที่เท้าเอวเนี่ย
นะครับขณะตำรวจพาไปชี้จุดที่ทิ้งปืนในสระน้ำข้างบ้านเช่นเดียวกับชาวบ้านก็ตะโกนด่า
ทั้งผู้ต้องหาแล้วด่าลามมาถึงแม่ว่าแม่ทำไมไม่สอนลูกนะครับช่วงสายของเมื่อวานนี้
ตำรวจสพกันธรารมนะครับฝ่ายปกครองด้วยส่วนที่กำลังโอ้เกือบร้อยนายนะ เอ โอ้เหรอ
คนเยอะอะนะครับรอบจุดเกิดเหตุนะครับตลอดระยะทางร้อยเมตรนะครับ
หน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองกี่อำเภอยางจังหวัด ศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษณ์เนี่ยนะ
เพื่อไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพช่วงที่นายแจ๊คยิงประหลัดอาวุโส
ไล่ตั้งแต่จุดขี่มอเตอร์ไซค์เลยเวฟสีแดงดำนะครับมาดักยิงนายบุญชอบที่ท้ายทอยเข้าหนึ่งนัด
ปั้ง จนรถเสียหลักล้มแล้วก็ตามไปยิงซ้ำอีกสองนัด
หลังจากนั้นก็ขี่รถกลับมาที่บ้านถอดเสื้อผ้าลายพลางเอาไปซัก
แล้วก็เอาปืนเอากระสุนใส่กระเป๋าไปทิ้งสระน้ำข้างบ้านที่เบิร์ตบอก
ส่วนปมสังหารเนี่ยเขาอ้างว่าไม่พอใจที่ผู้ตายคือประหลัดอาวุโส
มาบอกให้เขาเลิกยุ่งกับยาเสพติด

ทั้งขายทั้งเสพแต่ไม่ต้องมายุ่งไง อ่า เออ อืม
นะครับเมื่อผู้ตายรู้ใช่ไหมท่านก็มาเตือนประหลัดอาวุโสท่านก็มาเตือน
แล้วขู่บอกว่าไม่เลิกนะเดี๋ยวจะเอาตำรวจมาจับนะ

มันเป็นแบบนี้จริงเหมือนอย่างที่เมียประหลัดบอกเลย

แล้วประหลัดเขาทำงานดีแบบนี้ชาวบ้านรักไหม

ชาวบ้านรักชาวบ้านมาโกรธครับคุณผู้ชมด่าด่า

ทำไมไม่สอนลูกมารวมตัวกันด่าด่าอยู่แบบนั้นนะ

แม่ก็แบบโอ้โหเหลืออดเหมือนกันฮะ
มาห้องอยู่นี่ เออ ขอโทษก็ให้มันขอโทษติละ
บอกมันไปเหตุนั้นกูบ่หูเรื่อง
มันสวยเสียกมันตายก็บอกว่าให้เขายิงให้มันตายไป
มึงอย่ามาหาเรื่องกับกู กูบ่ได้มาหาเรื่องกับผู้สัว
กูบ่ได้บอกลูกว่าให้ไปฆ่ามูสูใด
มาซ้ำมึงดอก มึงเลยมึงเลยขี่กับพวกสมควรกินหุ่น
อยากบอกหยังกับเขาบ่ครับบ้านนั้น
คือแม่ก็บอกว่าเรื่องนั้นลูกมันทำ
ฉันไม่เกี่ยวคนละคนเธอแยกกันสิ
แล้วถามว่าแม่แม่จะขอโทษฝั่งคนตายไหม
ฉันไม่ขอโทษก็ลูกฉันทำอะ ก็ฉันไม่ได้ทำนะนะครับส่วนเนี่ยพี่ๆที่
เขายืนชี้มาชี้มาเนี่ยชี้มาที่ผมเนี่ย
นะก็ประมาณว่าเนี่ยทำไมไม่สอนลูกล่ะเออนะครับ
แม่บอกว่ายอมรับว่าลูกติดยามานานแล้วเคยพาไปบำบัดแล้ว
ก็ไล่ให้ลูกไปฆ่าตัวตายเพราะเชื่อว่าพ้นโทษออกมา

ปืนเสพยาเสพติดแล้วก็ฆ่าเจ้าพนักงานเดี๋ยววันนี้จะส่งฝากขัง
และจะค้านการประกันตัวเรื่องนี้ถึงบิ๊กโจ๊กนะครับ
โจ๊กมาติดตามคดีด้วยตัวเองนะครับบอกว่าคดีนี้
แค่สิ่งเทียมอาวุธใช่ไหมแต่บิ๊กโจ๊กชี้เลยก็เอาคดีนี้แหละ
เป็นคดีตัวอย่างก็นี่ไงแบล็งกันมาใช้ก่อเหตุ
เทียบเท่าปืนจริงหาซื้อง่ายราคาถูกเดี๋ยวจะกวาดล้างจับกลุ่มครับ